มาต่อกันที่งานดีที่อยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะ
ศิลปินชาวเชียงรายค่ะจัดนิทัศกาลแสดงงานศิลปะ
ตามรอยเบื้องพระยุคลบาทในหลวงรัชกาลที่ เก้า สมัยทรงพระเยาว์ค่ะ
อาจารย์อภิรักษ์ปันมูลศิลป์ศิลปินชาวจังหวัดเชียงราย
นิทัศกาลแสดงผลงานศิลปะตามรอยศิลป์ธรรม
จัดขึ้นที่ขัวศิลปะจังหวัดเชียงราย
โดยได้แบ่งการแสดงผลงานทั้ง ห้าสิบ ชิ้นนะคะ

จากการเดินทางตามรอยบุคคลสำคัญของโลกในสามสถานที่
แก่ศิลปินในดวงใจที่ประเทศฝรั่งเศส
ตามรอยพระพุทธเจ้าณสังเวชนีสถานประเทศเนปาน
และตามรอยเบื้องพระยุคลบาทในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เมื่อครั้งเสียงทรงพระเยาที่เมืองโลซานประเทศสวิสเตอร์แลนด์
เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักพักดี
และเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ผลงานศิลปะภาพวาดสีน้ำมันค่ะ
ในฐานะที่ผมเองเป็นคนไทยคนหนึ่ง
และเป็นศิลปินไทยคนหนึ่งตัวเล็กๆคนหนึ่งเนี่ย
เราอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
เพื่อเป็นการถวายความจงรักภักดีให้กับพระองค์ท่าน
ก็จึงสร้างผลงานศิลปะชุดหนึ่งขึ้นมา
ก็คือว่าเป็นการเดินทางตามเบื้องพระยุคลบาท
เมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์
ซึ่งเป็นการเดินทางที่ผมสารภาพว่ามันเป็นความรู้สึกอิ่มเอิบ
เหมือนกับว่า เราได้พยายามจะตอบแทนนะครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเราทำได้ณเวลานั้นเนี่ย
ให้พระองค์ท่านรู้ว่า เรารักพระองค์ท่าน
แสดงถึงความจงรักภักดีที่มีต่อพระองค์ท่าน
โดยนิทัศกาลตามรอยศิลป์ธรรมจัดขึ้นแสดงที่ขัวศิลปะจังหวัดเชียงรายค่ะ
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้
สามารถเข้าชมได้ทุกวันนะคะเวลา สิบโมงเช้าไปจนถึง หนึ่งทุ่มตรงค่ะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะคะ
ใครที่อยู่ใกล้แหมใครที่เป็นชาวเชียงรายรวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียงนะคะ
อิจฉาจังเลยได้ชมผลงานสวยด้วย
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะก่อนหน้านี้นะคะ
พิธีกรนักแสดงอารมณ์ดีอย่างคุณก๊อฟเบนจพลค่ะ
เขาก็ได้ออกมาเชิญชวนเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงนะคะ
มาร่วมถ่ายทอดการแสดงความน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
รวมไปถึงแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยนะคะ
บทเพลงที่มีชื่อว่าพ่อจะอยู่ในใจเสมอค่ะ
สำหรับบทเพลงพ่อจะอยู่ในใจเสมอ
ผลงานจากปลายปากกาของนักแสดงอารมณ์ดีคุณก๊อฟเบนจพลค่ะ
กันกลองความรู้สึกรักเทิดทูลและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
เพื่อน้อมแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งก็ได้เพื่อนพ้องพี่น้องในวงการนะคะ
นักร้องนักแสดงมากมายเลยค่ะ

แค่อยากกี่ล้านคำขอบคุณก็ไม่อาจจะ
แทน กี่ล้านใจก็คงไม่พอที่จะจดจำ ท่านเฝ้าเพียงสอนเราให้อยู่อย่างมีน้ำใจ
รู้พอใช้มุ่งมั่นกับเรื่องที่คิดทำ
ลูกขอให้คำสัญญา
จะพร่ำสอนลูกหลานให้จำไว้
ให้รู้ว่าใครทำให้เรามีวันนี้
พ่อยังคงหายใจเสมอ
อยู่ในใจของเราตลอด
แม้จะผ่านไปนานอีกสักเท่าไหร่
ทุกเรื่องราวที่พ่อให้ไว้
จะตามรอยเท้าพ่อตลอด
ทำให้พ่อมองอยู่บนฟ้าไกล

ก็เป็นอีกหนึ่งบทเพลงนะคะที่เหล่าคนในวงการบันเทิงค่ะ
ร่วมถ่ายทอดน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ

เก้า นะคะแล้วก็มิวสิกวิดีโอก็พร้อมปล่อยออกมาให้แฟนๆได้ติดตามชมกันแล้วด้วย
อันนี้เป็นการส่งตัวอย่างให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันก่อนนะคะ